คุณผู้ชมดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายยี่สิบเมษายนที่ผ่านมานะคะ
เป็นหมู่บ้านตามแนวตะเข็บชายแดนที่อำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง
คือคนร้ายเนี่ยขโมยรถของตำรวจตระเวนชายแดนแล้วก็ขับหนีไป

คือตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยเขาก็ขับรถตรวจสอบตามพื้นที่ต่างในหมู่บ้านชายแดนอะนะ
ไปเจอชายหญิงคู่หนึ่งนั่งอยู่ริมถนนใส่เสื้อสีดำทั้งคู่
เจ้าหน้าที่เขาเห็นว่าเอ๊ะแปลกทำไมมานั่งอยู่ริมถนนชายหญิงคู่นี้
จอดรถลงจากรถกลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้ที่นั่งอยู่ริมถนนกับผู้หญิงอะ
ชักปืนพกสั้นขึ้นมาล็อกคอผู้หญิงที่นั่งอยู่ด้วยกัน
เอาปืนจี้ขมับแล้วตะโกนใส่เจ้าหน้าที่ว่าห้ามเข้ามาไม่อย่างนั้นจะยิงผู้หญิง
เจ้าที่ตกใจมากนะคะถอยเจ้าที่ก็ถอย
ผู้ชายคนนี้ลากตัวผู้หญิงไปที่รถของตำรวจระเวนชายแดนนะคะ
ให้ผู้หญิงขึ้นรถตัวเองก็ขึ้นรถสตาร์ทรถแล้วหนีไป
ปัญหาคือในรถของตำรวจตระเวนชายแดนมีปืน
กระบอกแน่อยู่เบาะหลังรถ
คนร้ายก็ขับรถเจ้าหน้าที่ไปมีปืนอยู่ด้วยแล้วก็หนีไป
คนก่อเหตุคือนายดำรงศักดิ์แสงเพชรหรือในวัดนะคะ
ส่วนผู้หญิงคือแฟนสาวของเขาชื่อว่านิวนี่คือในวัดนะคะ
เช้าเมื่อวานนี้ ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าเจอรถของ
ตำรวจระเวนชายแดนแล้วไปเสียหลักจอดอยู่
แต่ว่าชายหญิงคู่นี้ยังไม่เจอนะเจอแต่รถครับ
ช่วงบ่ายวันนี้ได้รับแจ้งจากน้าของคนก่อเหตุค่ะ รถไปจอดอยู่แบบนี้ค่ะ ตัวรถอยู่ตรงนี้นะ
คนไม่อยู่หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้รถจอดเสียหลักอยู่น้าของผู้ก่อเหตุบอกว่าไปเจอกระส
มีปืนอยู่ด้านใน อยู่ที่กองขยะหลังบ้านแม่ของคนก่อเหตุ อืมครับ
แต่ไม่เจอตัวครับชายหญิงคู่นี้ก็ยังไม่เจอ

น้าของผู้ก่อเหตุบอกว่าก็ไปบนบานเอาไว้
ว่าขอให้เจอตัวเถอะแต่ไม่เจอตัวไปเจอปืนค่ะ

ตรงนั้นเป็นดงขยะไง พอใช่แล้วก็โหเฮวเลย ตกใจหมดเลย สั่นหมดเลย พูดอะไรไม่ถูกมันตั้งเหมือนแต่ว่าแปะไว้เฉยๆแปะไว้แต่มีกระสอบอีกลูกหนึ่งปิดไว้ ครับ อืมครับ อืมอืม ตรงนั้นเป็นจุดอับสายตาไหมหรือเป็นยังไง เป็นจุดที่ว่าถ้าเราไม่สังเกตก็จะไม่รู้ คือคาดว่าตัวของวัดเนี่ยน่าจะ
ปืนตรงนี้แล้วข้ามน้ำ ใช่ใช่ค่ะ น่าจะข้ามน้ำแล้วไปเจอมอเตอร์ไซค์แล้วก็ก็หายไป น่าจะแบบนั้น เพราะว่ามันจะเพราะว่าไปเจอพม่ามันบอกว่าไม่มีปืน อืม
ญาติของในวัดผู้ก่อเหตุบอกว่าในวัดคงทิ้งปืน
เดินไปหาแรงงานชาวเมียนมาซึ่งเป็นชาวบ้านอยู่แถวนั้น
ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบเพิ่มนะคะ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาคุณผู้ชมค่ะ
จากในวายเป็นชาวเมียนมาภาพนี้ค่ะ
จะเห็นว่าในวัดกับแฟนสาวที่ชื่อว่านิวอะค่ะ
ใส่เสื้อสีดำอะนะไปขอน้ำจากในวาย
แต่ดูว่าเหมือนกับทั้งคู่ไม่ได้ถือปืนนะ
ไปขอน้ำในวายไปหยิบน้ำให้
ในวายส่งน้ำให้ดื่มทั้งคู่ก็ดื่มน้ำกันคนละแก้ว
ในวัดขอให้ในวายไปส่งที่ถนนใหญ่
แต่ในวายชาวเมียนมาคนนี้เขาไม่ไป
กลายเป็นว่าในวัดขโมยรถจักรยานยนต์ของในวาย

แต่ตอนที่ขี่หนีไปมันก็ไม่เห็นแล้ว
มันก็เลยภาพจากกล้องวงจรปิดไปแล้ว

ตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปเองเลยนะคะ
ไปติดตามความคืบหน้าทางคดีเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ภารกิจการค้นหาเนี่ยมีอุปสรรค
ที่จะทำให้ล่าช้าออกไปได้ยังไง

ขอขอไม่อธิบายดีกว่า ท่านครับมีโอกาสที่คนร้ายจะ

ก็ตึงแนวชายแดนแล้วก็ประสานกับประเทศเพื่อนบ้านอยู่ทางตชดก็ดู

อย่างน้อยก็ได้ปืนได้รถได้อะไรมาแล้วเหลือแต่คน

ไม่ไม่รู้จะฝากทางไหน
เขาคงฝากไปมันก็คงไม่ฟัง
ถ้าเจอเมื่อไหร่ก็จับเพราะเราออกหมายจับไปแล้ว
แต่ไม่เจอตัวคนที่ก่อเหตุนะคะแล้วคนที่ก่อเหตุกับผู้หญิง
คือเขาก็เป็นแฟนกันนะก็เลยไม่รู้ว่าเอาปืนจี้แฟนตัวเอง
เอารถของเจ้าหน้าที่ไปทำไม แต่สุดท้ายก็ทิ้งปืนทิ้งรถไว้
ปืนทิ้งรถตัวเองหายไปแต่ตำรวจบอกว่าตัวในวัดผู้ก่อเหตุ
เขาก็มีปืนพกสั้นของเขาด้วยที่เอาจี้หัวแฟนสาวเขาอะค่ะ
ก็เลยต้องอยู่ระหว่างการตามหาตัวนะคะออกหมายจับแล้วนะคะ
ข้อหาชิงทรัพย์กักขังหน่วงเหนียวนะคะส่วนคดีเก่าในวัดเนี่ย
มีคดีเรื่องของยาเสพติด ยังคงระดมกำลังค้นหาทั้งคู่อยู่ค่ะ ครับ
ยังไม่เจอตัวเลยนะคะ อืมเกิดอะไรขึ้นนี่นะฮะ นะคะ
ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงแล้วด้วย ครับ นั่นน่ะสิ